แล้วก็ขับรถมาเติมน้ำมัน

กระซิบบอกเด็กปั๊มบอกว่า

สายลับ พี่ทำงานให้กับหน่วยราชการเขา

ท้ายที่สุดตำรวจต้องมาแล้วฮะ
คุณผู้ชมฮะมาดูช่วงที่ตำรวจสพควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
นำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวนายวัชระทองสม
อายุ สามสิบห้า ปีภายในปั๊มน้ำมันปตท.

พื้นที่หมู่สองตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนนะครับ

บใบไม้บใบไม้หกสามศูนย์สองนครศรีธรรมราช

เนื่องจากมาเติมน้ำมันเต็มถังคุณ
เต็มถังเนี่ยพันกว่านะฮะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ทีนี้ไม่ยอมจ่ายเงิน
ขณะที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มตัวเขาก็อยู่ในอาการมึนเมาแล้วครับ
จาวกไปวนมาแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องครับ
อ้างบอกว่าผมเป็นคนของรัฐบาลนะ
ผมเนี่ยทำงานสายลับทำงานลับให้กับหน่วยงานรัฐนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ไม่เชื่อแล้วครับ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบกระเป๋าสะพายแม่พบเลยฮะ
คำตอบอยู่ในกระเป๋าก็คือยาบ้าหกเม็ด
ทีนี้ตำรวจก็ถามนายวัชระบอกว่าเสพยามาไหมเนี่ยเรา
นายวัชระเนี่ยตอบว่ายังไงให้คุณผู้ชมไปฟังกันนะฮะ แล้วเราบอกว่าเราจะวางบัตรประชาชน ไว้ใช่ครับ
เดี๋ยวผมออกไปออกบัตรประชาชนออกใบกำกับภาษีให้ผมหนึ่งใบครับ ค่ะ
จะไปหานายจ้างที่ไหนอะคะ จะไปเอาตังค์มาเอาตังค์มาจ่ายครับ อ๋อตอนแรกที่เราเติมนี่เราไม่มีตังค์เลยใช่ปะ ครับผมยังอยู่ยี่สิบบาทครับยี่สิบห้าบาทในเป๋านี่ดู เสพครับ เราเสพยาไหมเนี่ย

เม็ดครับเขาเสพฮะเขายอมรับว่าเสพมาตอนเช้านะฮะ
แล้วก็บอกว่าเขาขับรถมาจากที่พักแหละ
ในพื้นที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
เติมน้ำมันที่นี่ก่อนเพราะว่าน้ำมันจะหมด
แต่มีเงินอยู่ในกระเป๋าแค่ยี่สิบบาท
ตั้งใจไว้แบบนี้เดี๋ยวขอวางบัตรประจำตัวประชาชนไว้ก่อน
และเดี๋ยวกลับไปหานายช่างแล้วไปเอาเงินมาจ่ายให้นะครับ

ขับรถกระบะมาเติมน้ำมันเต็มถัง
ยอดเงินก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วครับแต่นายวัชระก็บอกอย่างที่เขาบอกกับตำรวจนะฮะ
มีเงินอยู่ยี่สิบบาทขอวางบัตรประชาชนไว้ได้ไหม
และขอให้พนักงานออกบินบินเงินสดกำกับภาษีด้วยนะ
แต่พูดจาไม่รู้เรื่องครับและนายวัชระเนี่ยพยายามขับรถหนี
พนักงานกันเอาไว้คุณไม่ให้ขับรถหนีออกจากปั๊ม
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจจนกระทั่งมาควบคุมตัวนะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีแล้วฮะใน
ข้อหาเสพแล้วก็ขับรถในขณะที่มีสารเสพติดในร่างกาย
และอีกอย่างที่ตรวจยึดได้นะครับก็คือมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
และข้อหารักทรัพย์โดยใช้กลอุบายด้วยนะครับ